การรำโทนโคราชเป็นการละเล่นที่ไม่ได้มีพิธีการหรือรูปแบบการร้องการรำที่เฉพาะเจาะจง
ซึ่งสมัยก่อนการรำโทนโคราชจะมีรูปแบบหรือลักษณะสำคัญที่ทำให้คนในหมู่บ้านรู้ว่า
ถึงเวลาของการรำโทนแล้ว
โดยจะมีการตีโทนขึ้นก่อน
เสียงของโทนซึ่งมีจังหวะที่สนุกสนานนี้
ใช้เป็นเสมือนเสียงการเรียกเพื่อให้มารวมตัวกัน
ซึ่งคนสมัยก่อนยังมีคำพูดติดปากกันว่า
โทนจะมีความเล้าใจจนทำให้อยู่บ้านไม่ติด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน